นักกีฬาบางคนก็มีอาชีพเป็นของตัวเอง
ด้วยอย่างเช่นเจ้ากล้องเกริกฤทธวีการนักเตะทีมชาติไทย
ที่เริ่มเปิดธุรกิจอาหาร
กับทางด้านซุปเปอร์สตาร์คนดังอย่างเบนชะลาทิศ
ซึ่งเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันครับ
อาหารรายการเด็ดประจำร้านเพื่อนรักโภชนาย่านบางแสน
แต่ความแซ่บที่ไม่แพ้รสชาติอาหารก็คือ
ร้านนี้มีพ่อค้าชื่อกล้องเกริกฤทธวีการ
กอบการอยากสื่อสารถึงลูกค้าแบบตรงไปตรงมาว่า
เกิดจากการร่วมหุ้นของห้าหนุ่มเพื่อนรัก

และบอลสะสิทธิ์สิงโตทอง
เกลอสิทธิ์เก่าจากโรงเรียนอัดสัมชันศรีราชา
รวมทั้งจิงโจ้ประเสริฐกันทวงศ์
หวานใจของเบนชะลาทิศและกล้องเกริกฤทธิ์
ที่บอลศาสิทธิ์ดึงเข้ามาร่วมกวนเมื่อหลายปีก่อน
จากความสนิทก็เพิ่มทวีเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจ
เปิดร้านเพื่อนรักโภชนาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก้องเกริกฤทธิ์ยืนยันว่าธุรกิจไม่กระทบกับตารางซ้อม
และตารางแข่งขันฟุตบอลอย่างแน่นอน
เพราะมักแวะเวียนมาที่ร้านหลังแข่งฟุตบอล
เพื่อนก็มากินที่บ้านแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเมนูที่ทุกคนแบบ

ถ้าไปใส่นี่ได้อันนี้แล้วมันรู้สึกว่า มันมีความสุขในมื้ออาหาร
นะครับมันมันก็เลยแบบคลิกเป็นที่มาแบบเอ้ยถ้ามันอร่อยถามจริงว่าอร่อย
ถ้ามันบอกว่าอร่อย ก็ทำขายกันดีกว่าไหม

ก็เลยอย่างที่พี่เบนบอกคือก็เลยคิดมาเปิดร้านกันฮะ
ใช่ก็มันเป็นมันเป็นน้องที่น่าเอ็นดูอะมันตลก
ถ้าใครรู้รู้จักกับกล้องก็จะรู้ว่ามันเป็นคนทะเลนส์มากเลย

แล้วก็รู้สึกว่ากล้องก็สบายดีไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยเดี๋ยวพี่ทำให้

ต้มยำมาม่าทะเลเดือดราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท

และผัดทะเลสะเทือนราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย บาท
อุดมไปด้วยกุ้งกั้งแมงกระพรุ
หอยแมลงผู้ปูปลาหมึก
ปรุงรสแซ่บจี๊ดจาดตามที่จิงโจ้เป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมา
ส่วนใหญ่จิงโจ้และเบนเป็นพ่อครัวหลัก
ซึ่งหนุ่มกล้องขอลองหัดบ้าง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบุกมาถึงครัวค่ะ
และที่สำคัญนอกจากพ่อครัวคุณเบนชลาทิศ
แต่เราจะมาดูลีลาและรวมถึงรสมือของหนุ่มก้องเกริกฤทธิ์ทวีการค่ะ
สองตัว วางขอบนี้เลยก็ได้ นี่ซ้อนมัน สวยๆเออ ปลาหมึกต่อ อืม
กี่อัน วางมาทีละอันสามชิ้นสวย หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ เออ เออโอเค

ดีมาก ต่อไปสุดท้ายผักโรยครับ
มือหนึ่ง เยอะไปเยอะไปนิดหนึ่งโอเค
กล้องสะสมชั่วโมงบินด้วยการเป็นลูกมือไปก่อนแล้วกันนะคะ

เยี่ยมก็คืองานบริการลูกค้า
นอกเหนือจากการเสิร์ฟอาหารก็คืองานถ่ายรูป
แจกลายเซ็นหรือแม้แต่การให้ความร่วมมือ
ในการสร้างเหตุการณ์เซอร์ไพรส์แก่แฟนบอลอีกด้วย
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน